ส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องฮือฮาเหมือนเช่นกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ
สับปะเหลอสองคนหอบหมอนหอบมุ้ง
อาศัยพื้นที่ข้างเตาเผาศพเป็นที่นอนค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แทนบ้านของตัวเองนี่แหละค่ะก็เป็นเรื่องที่ฮือฮากันในโลกออนไลน์ด้วยเช่นเดียวกัน
หลังจากที่มีการแชร์ภาพที่นอนที่พักอาศัยของสับปะเรอที่อยู่บนเมนค่ะ
คือผู้สื่อข่าวก็ตามไปสำรวจนะคะแล้วก็ไปพบกับสับปะเหลอวัดป่าอดุลยาราม
อยู่ที่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
มีอยู่สองท่านด้วยกันค่ะท่านหนึ่งคือคุณพีรพงศ์วัยยานะคะอายุสี่สิบห้าปี
จัดเตรียมสถานที่บนเมนเพื่อทำพิธีเผาศพในตอนเย็นวันนี้
เขาก็เล่าว่ามันก็จริงนะเป็นเรื่องจริงที่เขาอาศัยหลับนอนอยู่ที่เมน
จริงบ้านก็มีที่พักครอบครัวก็มีแต่ว่าอย่าร้างกับภรรยาไปนานแล้ว
สี่ปีก่อนมางานศพเพื่อนที่วัดแห่งนี้ตอนนั้นตกงาน
แล้วมีญาติเป็นสับปะเหลอที่วัดก็ชวนมาทำงานด้วยกัน
ที่มานอนที่เมนเนี่ยเพราะว่าบางครั้งเนี่ยญาติญาติเอาศพมาที่วัดกลางดึก
ก็จะได้สะดวกไม่ต้องเดินทางคือสามารถรับงานได้เลยดูแลได้เลยนะคะ
มานอนเฝ้าศพจัดการศพต่าง
ตัดสินใจนอนที่เมนแล้วก็เป็นการดูแลความเรียบร้อยในวัดด้วย
นี่เขานอนแบบนี้มาสี่ปีแล้วนะคะอันนี้คือท่านหนึ่ง
ส่วนอีกท่านหนึ่งคือในบัวปอนจตุจักรอายุเจ็ดสิบปี
เป็นสับปะเหลอญาติกับนายพีรพงศ์นี่แหละค่ะ
บอกว่านอนอยู่ที่เมนเมื่อยี่สิบปีที่แล้ว
ผู้สื่อข่าวถามเลยค่ะกลัวผีไหมเคยเจอหรือเปล่า
ฟังสัปเหร่อตอบหน่อยค่ะ อยู่ทางในไก่เตาเผาจังสีมันมันห่อนมันหยังบ่ บ่ครับ
แต่ใจเฮาดอก ใจเฮาบริสุทธิ์นี่มันก็เย็นไปตลอด อืม ย่านย่านบ่ครับ อืม บ่ครับย่านแต่คน
คนสวยๆปากดีดีย่านคันหัวแดงนี่ย่านรวดโอ้
ย่านย่านอยากเรียนหลบอันนั้นเดี๋ยวนี้ย่านตะคน มีเรื่องอหย่าง
แปลกๆป่ะครับนอนอยู่นี่ นี่มัดครับนี่เสียกอยู่นี่ อืม
ผูกข้อตายสี่หาเสียนอยู่นี่ ตายห้าตายโหงตายลำบาก เออ
แต่ละบนก็อยู่นี่ล่ะแต่ว่าเขาบ่กล้ามาดอกมีแต่ขอบคุณ
สับปะเหลอก็ไม่กลัวนะคะกลัวคนมากกว่าผีนะคะ
พระครูอดุลสารนิเทศเจ้าอาวาสค่ะบอกว่าสับปะเหร่อนอนที่เมน
ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะว่าเขามีหน้าที่
แล้วก็ยึดถือตามประเพณีโบราณที่ต้องมีคนเฝ้าศพนะคะ
จุดทูบเทียนพอทูบหมดกลางดึกก็ต้องจุดทูบใหม่ปักแทนค่ะ